ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีของเด็กหญิงวัยแปดขวบค่ะ
ที่ไปกระโดดน้ำคลองเล่นที่จังหวัดพิษนุโลก
แล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตอนนี้พิศนุโลก
สุโขทัยก็ยังคงต้องรับมือกับน้ำป่าที่มันไหลหลาก

เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำในคลองมันจะไหลเชี่ยวมากนะคะ
น้องยาย่าเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนนักเรียนไปเล่นกับรุ่นพี่
แล้วก็มีการท้าทายกันบอกว่าเนี่ยถ้าใครกระโดดลงคลองน่าจะได้คะแนน
น้องยายาก็กระโดดลงไปแล้วน้องจมหายไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งค้นหาร่างน้องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
จนถึงบ่ายสามโมงวันนี้ยังไม่พบร่างเลยนะคะ
เป็นหน่วยกู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญสถานค่ะที่ระดมกำลังลงงมคนร่างน้องยาย่า
จมอยู่ในคลองหนองตาหลุบในพื้นที่ หมู่หนึ่งบ้านเหนือตำบลนครไทย
ซึ่งเช้านี้พบว่าระดับน้ำในคลองมันลดลงไปแล้วประมาณหนึ่งเมตร
และกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวน้อยลงแล้วค่ะเพราะว่าฝนไม่ได้ตกลงมาเพิ่ม
ญาติญาติและครอบครัวน้องยายาก็ช่วยกันออกเดินตามค้นหาตะโกนเรียกชื่อน้องเป็นระยะระยะ
เผื่อว่าน้องอาจจะไปเกาะกิ่งไม้ไปเกาะอยู่ตรงไหนแล้วน้องยังมีชีวิตอยู่
จะได้ได้ยินแล้วตอบรับ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลยนะคะ
นางมาลีแม่บุญธรรมน้องยายาเล่าบอกว่าเธอเนี่ยเลี้ยงน้องยายามาตั้งแต่เด็ก
ยาย่าเป็นเด็กน่ารักค่ะแล้วก็นิสัยดียาย่าเนี่ยปู่กับย่าตาบอดเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เวลาเลิกเรียนเนี่ยยายาก็จะกลับมาช่วยเหลืองานบ้านคอยดูแลคนในบ้าน
เย็นเมื่อวานนี้เด็กในระแวกบ้านเขาชวนกันไปเล่นน้ำในคลองหลังบ้าน
ซึ่งจริงแล้วคลองตรงนี้เนี่ยผู้ใหญ่ทุกคนห้ามแล้วห้ามอีกนะคะ
บอกว่ามันอันตรายห้ามไปเล่นเพราะช่วงนี้ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก
คลองเนี่ยน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นแถมยังไหลเชี่ยวด้วยอันตรายมาก
แต่เด็กก็แอบหนีไปเล่นน้ำกันนะคะ
จากการถามเด็กที่ไปเล่นน้ำด้วยกันเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปกันห้าคน
เล่นเป็นครูกับนักเรียนแล้วมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นครูเนี่ยบอกว่า
ถ้าใครกระโดดลงไปในคลองนะ จะได้คะแนนเพิ่มเลย ยาย่าก็กระโด ครับ
ทันทีเลยค่ะแต่น้ำมันไหลเชี่ยวมากน้ำเนี่ยพัดร่างน้องยาย่า ลอยไปจากจุดที่กระโดดประมาณห้าสิบเมตรเพื่อนๆเห็นตกใจก็รีบวิ่งตามยื่นกิ่งไม้จะให้ยาย่าจับ แต่ไม่ทันนะคะน้องหมดแรงอะค่ะจมหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
เพื่อนก็เลยรีบวิ่งมาบอกผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน
ด้านนางพร้อมสุขมามอนคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่า
วันนี้เนี่ยมีการจุดทูปสิบแปดดอกไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ค้นหาร่างของน้องยายาเจอโดยเร็วอย่าให้มีอะไรมาบังตาเจ้าหน้าที่
เพราะว่าสงสารพ่อแม่น้องยายามาก
และตามความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยนะคะเขามีการให้แม่เนี่ย
เอาหมอนของน้องยาย่าโยนลงไปในน้ำเพื่อทดสอบกระแสน้ำด้วย
ก็คือเหมือนดูว่าน้ำมันจะพัดไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง
ถ้าหมอนของน้องยายาไปติดอยู่ตรงไหนร่างของน้องอาจจะจมอยู่ตรงนั้นก็ได้
กู้ภัยก็ลงงมค้นหาจุดที่หมอนไปลอยติดอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า
แต่ก็ยังไม่เจอร่างนะคะก็ปล่อยให้หมอเนี่ยลอยไปตามน้ำเรื่อย
ซึ่งจริงอันนี้เป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้าน
แต่ถ้าพูดจริงแล้วเนี่ยในแง่วิทยาศาสตร์มันก็ทำได้เหมือนกัน
เพราะมันเหมือนกับว่าเป็นการเช็คกระแสน้ำว่า
มันแรงแค่ไหนแล้วมันจะพัดไปหยุดอยู่ตรงไหนได้บ้าง
ถ้าหากว่าเปรียบหมอนเป็นร่างคนก็คิดว่าอาจจะ
นำไปสู่การพบตัวหรือว่าพบร่างของน้องยายาก็เป็นไปได้นะคะ

ยังไม่มีรายงานว่าพบร่างหรือว่าพบตัวน้องยายาเลยนะคะ
ช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของเด็กด้วยเนอะ
มันมาเยอะพอเวลาเด็กเห็นน้ำจะชอบไปเล่น
แต่มันคือมันแรงมากอันตรายมากทีเดียวนะฮะ